ย้ำอีกครั้งนะครับเรามีนัดเจอกันวันอาทิตย์นี้นะครับ
โมงถึงหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ
มาตามตีกันต่อจากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทนนะครับ
กับความเคลื่อนไหวแล้วก็พิธีเปิดนะครับการแข่งขันวันแรก
ของกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสาม ชุมพรระนองเกมครับเชิญครับ

การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสาม ชุมพรและนองเกม
มีพิธีเปิดการแข่งขันขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
เราไปดูบรรยากาศพิธีเปิดนะครับว่าจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนครับ

มีนายนรงพลละเอียดผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร

พร้อมด้วยนายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ร่วมเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสาม ชุมพรและนองเกม
ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่มีสองจังหวัดรับหน้าที่ด้วยกันนะครับ
โดยจะแข่งขันวันที่ สิบหกถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้
สำหรับพิธีเปิดนะครับมีการแสดงทั้งสองชุดนะครับ
โดยชุดแรกนะครับชุดอารยธรรมสองฝั่งทะเลใต้
และชุดด้วยพระเมตตาบาลีเมืองไทยวันนี้สุขร่มเย็นนะครับ
ส่วนในไฮไลท์การจุดคบเพลิงนะครับ
คนที่จุดไฟในกระถางคบเพลิงก็คือโสพิตาธนสารจอมพลังนักยกน้ำหนัก
เหรียญทองโอลิมปิก สองพันสิบหก เป็นคนชุมพรนะครับ
และอีกหนึ่งคนก็คือสุธาสินีเสวตบุตรนักเทเบิลเทนนิสเหรียญทองซีเกม
ที่เป็นชาวระนองนะครับเป็นผู้ร่วมจุดครบเพลิงร่วมกันนะครับ
สำหรับสัญลักษณ์นำโชคหรือมาสคอตประจำการแข่งขัน
มีทั้งหมดสามตัวนะครับได้แก่ยุวชนทหารถือคบเพลิง

อันที่สองคือน้องปูเจ้าฟ้านะครับซึ่งเป็นปูหายากของจังหวัดระนอง
และสุดท้ายนะครับได้แก่น้องฉลามวานนะครับ
สัตว์หายากของจังหวัดชุมพรนั่นเองนะครับ
ไปต่อที่การชิงเหรียญทองเหรียญแรกที่จังหวัดชุมพรนะครับ
การแข่งขันฟุตบอลประเภททีมหญิงแข่งแบบนับจำนวนเกตนะครับ
ผลปรากฏว่าเหรียญทองตกเป็นของสุโขทัยเสื้อสีเหลือง
คว้าเหรียญทองไปครองนะครับส่วนกาญจนบุรีคว้าเหรียญเงิน
และเหรียญทองแดงเป็นของศรีสะเกษและอุดรธานี
ก่อนจะลากันไปนะครับวันนี้เกิดอุบัติเหตุ
ทำให้นักกีฬาเรือพายของจังหวัดมุกดาหาร
ไม่สามารถที่จะเข้าการแข่งขันในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งนี้ได้นะครับ

เพราะว่าพวกเขาเตรียมทีมมาเป็นแรมปี
ไปติดตามได้จากรายงานครับ
ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะเป็นรถยนต์ชนกับรถกระบะ
ก็ทำให้มีนักกีฬาบาดเจ็บหลายคนเลยทีเดียวค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้ทำลายความฝันน้องเยาวชนทีมเรือพายจังหวัดมุกดาหาร
ที่ตั้งใจฝึกซ้อมมาแรมปีต้องจบลงแม้จะมีบางส่วนที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ในส่วนของน้องภูมินพรัชบุตรศรีที่เป็นหัวหน้าทีมเรือพาย
ได้รับบาดเจ็บจนกระดูกแขนหักสามท่อนไม่สามารถช่วยทีมแข่งขันในปีนี้ได้
น้องภูมิเล่าให้ฟังว่าหลังเกิดเหตุน้องในทีมต่างเสียใจจนร้องไห้
เพราะตลอดหนึ่งปีทุกคนซ้อมกันอย่างจริงจัง
ทั้งการซ้อมพายไหว้ถวนน้ำในแม่น้ำโขง
อีกทั้งได้ออกไปหาประสบการณ์แข่งขันในรายการต่าง
เพื่อเป้าหมายอยากจะคว้าเหรียญรางวัลในปีนี้ให้ได้สักครั้ง
ความตั้งใจในปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
หวังเหรียญครับปีนี้ว่าซ้อมมาดีครับ
เต็มที่ทุกคนครับ ทุ่มเทครับ
เสียใจบ้างครับ บางคนก็เสียใจครับไม่ได้แข่งร้องไห้ก็มีครับ
ที่ไม่ได้แข่งมาเจ็บก่อน
บอกน้องครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรมากก็ดีแล้วครับ
แต่ปีหน้าก็ยังมีอีกครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้ยังทำให้น้องภูมิต้องรักษาตัวอย่างน้อย สี่ถึงห้า เดือน
นั่นทำให้ความฝันของน้องภูมิต้องสะดุด
เพราะตัวเขาเองตั้งใจว่าปีนี้จะเตรียมร่างกายให้แข็งแรง
เพื่อไปคัดนักกีฬาเรือพายทีมชาติไทย
เพราะนั่นคือความตั้งใจและความหวังสูงสุดในชีวิต
สักครั้งหนึ่งจะต้องทำให้ได้
แต่ว่าไม่ได้แข่งก็เสียใจที่ไม่ได้แข่งครับ
ตั้งใจไปไปคัดครับ ว่า ถ้าผ่านตรงตรงนี้ได้ก็
ทีมชาติก็เป็นบทพิสูจน์อีกบทหนึ่งครับ

อยากครับ ตั้งใจครับเพราะปีนี้ตั้งใจ ตั้งใจสูงครับ
โชคชะตาจะสร้างอุปสรรคให้เกิดขึ้น

ก็เหมือนการพายเรือถวนน้ำในแม่น้ำโขง

จะยังไม่เปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน เกริกชัยกุลโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน